แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสา

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เฮ่เฮ่เฮ่

เปิดทีวีวันนี้เจอเราสามคนแม่บ้านสุดแซ่บ
ต้องบอกเลยเวลาดีสี่โมงเราเจอกัน

บอกเลยนะคะว่าดวงใครดีดวงใครได้ดวงใครโดน

คิดว่ากาวแต่งไปวันนี้ไม่เสร็จแน่นอนอะ

โอ้โหร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ไป
แต่งหน้าไปบอกว่าโดนแฟนหลอกเอาเงิน

ใครไม่เจอกับตัวไม่มีวันรู้ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนนะคะ
กลับตัวก็ไม่ได้ใช้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอีก ใช่

แต่ว่าเรื่องของดวงชะตาเราสามารถปรึกษาได้วันนี้นะคะ
พยากรระดับประเทศของเรานี่

เดี๋ยวเราต้องปรึกษาขอคำแนะนำจากอาจารย์คาทา

บอกฉันน่ะตั้งใจฟังให้ดี
ไม่ต้องมาตั้งใจฟังให้มันนั่งข้างหน้านี่เลย

หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้

เพราะเขาคบเพื่อหวังผลประโยชน์

มาเคยโดนคบเพื่อหวังผลประโยชน์ไหม?

คุณแม่นี่มีประโยชน์แม่โดนมาเยอะ

ตอนนี้เดี๋ยวเราติดต่ออาจารย์คาทาไว้เรียบร้อย

โหลาแซ่บ
นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
สวัสดี สวัสดีครับ
ชินบัญชรดีดี

เป็นดวงตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมค่ะ

ปิดปิดปิด ปิดปิด เสียงน่าเกลียดมากเลย ทำไมทำไมมันปิดปิดปิดปิดปิดปิดปิดปิดอะ เออแต่แต่ แต่แต่แต่ เออเขายัง เดือนของเราค่ะอาจารย์คะ ยังไงคะ ลืมมาก เดือนนี้แล้วก็เราก็เกิดช่วงนี้ด้วย

เก้าเหรียญแปลว่าได้เงินใช้

มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของอนาคตการลงทุนกัน

อาจเป็นสิ่งดีเกิดขึ้นเนอะ
เลิศเลย ถูกต้อง ก็ไปเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยสิคะลงทุนลงทุน
คือความสัมพันธ์เขาเรียกว่าการลงทุนการงานการเงิน
จะได้จากเพื่อนเก่าหรือคนในสังคมเดิม

ความรักได้ไพ่เก้าเหรียญ

อุ้ยสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะ จะจะ

ไว้จริงอาจจะเป็นคนที่ดีแล้วทำให้เรารู้สึกคลิกก็ได้
ยินดีด้วยค่ะเดือนเกิดคุณดี
คนที่มีแฟนแล้วมีสามีภรรยาแล้วจะมีความสุขเก๋ไก่มาก

จะได้ของรักของหวงจากคนรัก

ต่อไปค่ะผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนค่ะ
ยายนได้เจ็ดเหรียญ
และได้ไพ่พาลีพบนางมนโท
คือยังไงคะอาจารย์ค่ะ
แปลว่าใครที่ปิดหัวใจไว้ไม่เคยรักใครเลย
รู้สึกว่าแหมชีวิตฉันไม่เกิดมาไม่เคยรักใคร
รักแต่ตัวเองรักกับพ่อแม่ก็พอละ เก็บเอาไว้ใน

การงานจะเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องงานประจำ
เราแค่คิดสมมุติเราคิดอยากเป็นครู
พอได้เป็นครูเราก็รู้สึกว่าสุขใจที่เราได้เป็น
แต่อาจจะไม่ใช่งานที่เราชอบ

คุณที่เกิดเดือนกันยาจะได้เจองานนั้น

ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคม

เพราะเขาบอกว่าต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด

แล้วถ้าเราทำแบบนี้แล้วสิ่งดีจะตามมา

เพราะเราเปิดใจของเราใหม่แล้ว

การติดต่อสื่อสารคอมมูนิเคชั่น

จะได้มาจากความสามารถของเรา
และจะมีลาบลอยฟุกช่วงปลายสัปดาห์

มีโชคลาภนะเดือนตุลา

คือยังไงคะอาจารย์ สิบดาบนี่สิบคาถา
ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องงานหนัก

จะได้ทำงานเยอะจะต้องรับผิดชอบงานมาก

บัญชาก็เพ่งเล็งอีก
อันนี้ทั้งงานประจำทั้งลงทุนนี่งานเยอะมาก
ไม่แต่ถ้างานเยอะแล้วเงินเยอะด้วยหรือเปล่าล่ะอาจารย์

เลยไม่มีเวลากับคนรัก

เราเฟซบุ๊กหาบ้างโทรหาบ้าง
ส่งข้อความที่ทำนายของเราไปให้เขาดูบ้าง
เขาจะได้เข้าใจตั้งแต่ตอนนี้เลยไหม
ความรักเราอาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นให้เธอเข้าใจด้วย

เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยเจอกัน

สำหรับผู้ที่เกิดเดือนธันวาได้รถศึกกับนนทกสิ้นฤทธิ์
ผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมเด่นเรื่องของอะไร

ร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายทำลายพ่ายเรา

เป็นช่วงเวลาดีในการแก้ไขสถานการณ์
ในเรื่องงานประจำเด่นเป็นที่สุดเพราะว่า

บัญชาลูกน้องบางคนเขามองไม่ดีเนี่ยกลับกลายมาเป็นช่วงเวลาดี พิสูจน์ตัวเราอืม
และผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมจะได้ความรักจากทางไกล

เขาว่าไปต่างประเทศกันตลอดไงจ๊ะ
เออใช่แต่ว่าถ้าคนยังไม่มีคู่จะได้แฟนจากการเดินทาง

จะได้แฟนจากทางการเดินทางการติดต่อกันการเดินทางการประสานงาน

มีแฟนแล้วก็ปกติก็ได้เดินทางด้วยกันได้ไปท่องไปเที่ยวกัน

อาจารย์แล้วการเงินล่ะคะ
เงินก็เลิศมากเพราะได้รถศึก

ยังได้รถได้บ้านหรือได้ของที่ต้องใจ
อุ้ยเล็งไว้แล้วอยู่แล้วเนี่ย
ให้ The Cherub รถศึก
ของเขา เป็นของเขา ของแฟนไม่ใช่ของเรา

รักกันทางไกลได้รถได้ของประจำ

ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
กับ ห้า เดือนช่วงหน้าค่ะ

นี่ก็แซ่บแล้วนะเนี่ยแค่ห้าเดือนเนี่ย